สวัสดีครับคุณน้ำแข็งคุณ ค่ะ อาจารย์คะช่วงนี้พักเรื่องการเมืองหน่อยนะคะครับ
ขอตอบคำถามแฟนรายการขีดเส้นใต้เมืองไทย วันก่อนคุณสมพงษ์ใช้ชื่อว่าสมพงษ์ใกล้วัด ค่ะ
ค่ะ ถามมาเรื่องพระวิญญาธิการหรือที่เรียกกันว่าตำรวจพระ
ถามว่าตำรวจพระเนี่ยยังมีอำนาจอยู่มากน้อยแค่ไหน เคยได้ยินในช่วงว่าสิบกว่าปีที่ผ่านมา
ตอนนั้นเนี่ยตำรวจพระเข้มแข็งมาก แล้วตอนหลังทำไมเรื่องของตำรวจพระ
จึงเงียบหงายไปแล้วก็กลายมาเป็นข่าวอีกทีที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อสักครู่
ผมค้นข้อมูลมาตอบคำถามอย่างนี้ครับว่า พระวิญญาธิการนั้นเนี่ยคือตำรวจพระ
คณะสงฆ์ได้ดำริตั้งขึ้นมาเมื่อไม่นานมานี้เองครับไม่ถึงสามสิบปี
แต่ว่าถ้าย้อนไปดูในอดีตการเนี่ย คำว่าพระวิญญาธิการไม่มี
มีคำอยู่สองคำเท่านั้น คือพระวินัยทร กับพระธรรมธร
พระวินัยธรเนี่ยหมายถึงภิกษุ ผู้ทรงพระวินัยดูแลเกี่ยวกับความประพฤติปฏิบัติ
ทางด้านพระวินัยของสงฆ์ ส่วนพระธรรมธรเนี่ย
หมายถึงภิกษุผู้ทรงพระธรรม ดูแลเกี่ยวกับการกล่าวธรรมว่าถูกต้องตามพระสูตร
ที่พระพุทธเจ้าตรัสไว้ไหม เนี่ยมีมีพระวินัยธรกับพระธรรมธร
แต่ตอนหลังเนี่ยทั้งพระ วินัยทรกับ พระธรรมธร
ก็ค่อยๆจางหายไปจากวงการพระ ถึงแม้ว่าจะมีการตั้งพระวินัยธร
ประจำจังหวัดพระธรรมธรจังหวัด ก็ไม่มีบทบาทอะไรมาก
คือตั้งเอาไว้ให้ปรากฏชื่อไว้อย่างนั้นแหละ พอเป็นอย่างนี้
ต่อมาคณะสงฆ์ก็เลยตั้งองค์กรสงฆ์ขึ้นมาใช้ชื่อใหม่ว่าพระวิญญาธิการ
พระวิญญาธิการเนี่ยมีหน้าที่ที่เข้าใจง่ายๆก็นึกถึงนั่นแหละตำรวจพระ
ตำรวจพระเนี่ยเกิดขึ้นครั้งแรกในกทมในยุคที่พระสุเมธาธิบดี
ตอนนั้นท่านดำรงตำแหน่งเจ้าคณะกรุงเทพมหานคร ปี สองพันห้าร้อยสามสิบสาม
ตอนนั้นเนี่ยมหาเถระสมาคม ยังไม่มีมติรับรองหรอกครับ
ว่า พระวิญญาธิการเนี่ยเป็นองค์กรที่ถูกต้องตามระเบียบของมหาเถรสมาคม
แต่ว่าไม่ขัดข้องที่จะให้มี เพราะถือกันว่าเป็นอำนาจของเจ้าคณะปกครอง
ผมจำได้ว่าตอนนั้นเนี่ย จะมีข่าวพระวิญญาธิการ
ดำเนินการบุกไปจับกลุ่มพระที่ประพฤติตัวไม่เหมาะสม
ขึ้นหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์อยู่บ่อยครั้งนะ เช่นพระที่ไปท่องเที่ยวในที่อโคจร
พระที่บิณฑบาตเกินเวลา พระที่ไปนั่งรับบิณฑบาตแล้วมาเวียนเทียน
เอาอาหารไปเวียนเทียนขาย แม้กระทั่งพระที่ตั้งวงเล่นป๊อกเด้งเล่นไฮโลกันเนี่ย
โดนไล่จับวิ่งกันจีวอนปลิวแล้วเป็นภาพข่าวหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์
อยู่พักหนึ่งแล้วพอจับได้แล้วเนี่ยเขาก็
ก็ถูกบังคับให้ลาศิกขาให้สึก อ้าวพระที่ทำผิด
ไม่ยอมศึก เขาถือว่าพระวิญญาธิการไม่มีอำนาจ
เขาก็ไปฟ้องศาล ศาลก็งงง
เพราะว่าศาล รู้แต่ มีพระวินัยธรรู้แต่ว่าพระ แต่ไม่รู้จัก บทบาทของพระวิญญาธิการ
ฉะนั้นนี่เป็นเหตุผลหนึ่งที่ให้ช่วงหลังๆเนี่ย บทบาทของพระวิญญาธิการจางๆลง
แล้ว ตอนหลังที่เป็นข่าวที่คุณน้ำแข็งบอกเมื่อกี้
มหาเถระสมาคมหยิบเรื่องนี้ขึ้นมาทบทวนใหม่
แล้วก็เป็นข่าวตามมาเมื่อ สองสามวันที่ผ่านมานี่แหละ
ในข่าวบอกว่ามีการประชุมพระวิญญาธิการหรือตำรวจพระในเขตปกครองคณะสงฆ์กรุงเทพ
โดยมีพระพรหมโมลีผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดปากน้ำภาษีเจริญ
กรรมการมหาเถรสมาคมในฐานะประธานคณะกรรมการพิจารณายกร่างกฎระเบียบพระวิญญาธิการ
ท่านบรรยายว่าระเบียบมหาเถรสมาคมด้วยพระ วิญญาธิการว่า
ตามระเบียบมหาเถรสมาคม ได้ผ่านความเห็นชอบจากที่ประชุมมหาเถรสมาคมเมื่อวันที่เจ็ดพฤษภา
สมเด็จพระอริยวงศาคตญาณสมเด็จพระสังฆราช ได้ลงพระนามในระเบียบดังกล่าวแล้ว
หลังจากนี้จะอยู่ในขั้นตอนการประกาศในแถลงการคณะสงฆ์เพื่อให้มีผลบังคับใช้อย่างเป็นทางการ
ที่ผ่านมายังไม่เคยมีระเบียบการรับรองการทำงานของพระวิญญาธิการ
ที่ประชุมมหาเถรสมาคมจึงมีมติให้ร่างระเบียบมหาเถรสมาคมดังกล่าวขึ้น
ก็ คือกำหนดให้มี คณะกรรมการ พระวิญญาธิการห้าคณะ โดยมีเจ้าคณะใหญ่ เป็นประธานคณะกรรมการ
อันนี้ก็เป็นข่าวที่ ที่เกิดขึ้นในช่วง สองสาม วันที่ผ่านมา
ก็แปลว่าต่อจากนี้ไปพระวิญญาธิการก็มีอำนาจ ตามที่มหาเถรสมาคมรองรับแล้ว
อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีสำหรับชาวพุทธที่ หงุดหงิดขัดใจกับพฤติกรรมของพระนอกรีดนอกแถวเต็มที
จนบางทีเราก็ไม่แน่ใจว่าที่โกนหัวห่มเหลืองเนี่ยพระจริงหรือพระปลอม
บางทีก็เจอพระปลอมมาจากเขมร มาบิณฑบาตเห็นว่าบ้านเราเนี่ย
คนไทยนับถือพุทธ บริจาคอะไรเยอะตักบาททีนึงก็มีแต่ของดี
อ้าวก็ปลอมตัวครับแฝงตัวเข้ามา มีคนรู้พอไปแจ้งตำรวจแจ้งฝ่ายปกครอง
ตำรวจปกฝ่ายปกครองเขาก็ไม่อยากยุ่งกับเรื่องของพระ พระก็ย่ามใจ
เหิมเกลิมไปเรื่อยๆ ฉะนั้น วันนี้ก็ ถือว่าเป็นข่าวดีที่จากนี้ไป
เราจะได้เห็นบทบาทของพระวิญญาธิการ ขึ้นมาอย่างถูกต้อง
รองรับ ก็น่าจะเข้ามาแก้ปัญหานี้ได้ จากนี้ไปจะคอยดูว่า
พระวิญญาธิการที่ได้ ได้รับมอบหมายหรือแต่งตั้งให้เป็นพระวิญญาธิการ
จะมีบทบาทยังไง คณะสงฆ์จะต้องเลือกเอาพระที่
ต้องมีบทบาทให้เหมาะสมหน่อยนะครับ
เพราะถ้าเอาบทบาทที่ไม่เข้มแข็งไม่เหมาะสม
ก็ไม่มีประโยชน์ต้องได้พระประเภทที่
เอาจริงเอาจังดุหน่อยเอาจริงเอาจังเข้มงวด
ขยันอ่าฉะนั้นนี่ก็ถือว่าเป็นข่าวดีครับ
คุณบุ๊คครับคุณน้ำแข็งครับ เป็นความเข้มงวดมากขึ้นนะฮะ
จะได้ไม่ค่อยมีข่าวเสียหายเกี่ยวกับวงการผ้าเหลืองใช่ไหมอาจารย์
ดีครับนี่ ผมถือว่านี่เป็นเป็นส่วนหนึ่งของการปฏิรูปคณะสงฆ์ครับ ให้ครับอืมครับ ค่ะ
ให้สงฆ์จัดการกันเองนี่แหละดีที่สุด ครับ
ขอบคุณอาจารย์สุภาพขี้ขจายนะครับในขีดเส้นใต้เมืองไทยนะครับ
วันนี้มาพูดถึงเรื่องของตำรวจพระ
ให้เราได้รับทราบกันในฐานะที่เราก็ถือว่าเป็นพุทธศาสนิกชนคนหนึ่งนะครับ
แล้วก็เป็นศาสนาประจำชาติด้วยนะคะ